ส่วนเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ไฟไหม้ค่ะ
ไฟไหม้บ้านหลังหนึ่งนะคะในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่
แต่ประเด็นคือบ้านหลังนี้อยู่ใกล้กับปั๊มน้ำมัน

เขาก็กลัวว่ามันจะลามไปที่ปั๊มน้ำมัน
แล้วตอนที่เกิดเหตุไฟไหม้เนี่ยไม่มีใครอยู่บ้านด้วยนะคะ
คนที่ปั๊มน้ำมันนี่แหละเป็นคนแจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิง
แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาดูแลให้มาตรวจสอบ
ใช้เวลาอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงถึงจะดับไฟได้ดูสิคะ

เจ้าของบ้านกลับมาที่บ้านของตัวเองหลังจากถูกไฟไหม้
ร้องหาน้องหมาที่ชื่อน้องภู
เจ้าของบ้านบอกว่าคือตัวเจ้าของบ้านไม่อยู่
หมาอยู่ตัวเดียวเลยในบ้านเป็นพันพุดเดิ้ล
คือกลับมาบ้านมันไฟไหม้เสียหายไปหมดแล้วแหละ
ทีนี้น้องภูสุนัขที่เขารักมากเนี่ยมันอยู่ไหน
โดนไฟคลอกตายหรืออะไรหรือเปล่าเขาก็ตามหานะคะ
ปรากฏว่าเจอค่ะเจ้าภูค่ะ

นี่มันหนีออกจากบ้านตอนช่วงไฟไหม้อะไปอยู่ในพุ่มไม้หลังบ้าน

มันรอดรอดมาได้แบบบุดหวิดนะคะ
ตำรวจภูทรสันทรายก็ไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุพร้อมกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนะคะ
เบื้องต้นมูลค่าความเสียหายของบ้านหลังนี้ที่ถูกไฟไหม้ประมาณสามแสนบาท